ภูเก็ตกันบ้างค่ะคุณผู้ชมปกติถ้าเราไปเล่นน้ำทะเลถ้ามีการปักธงแดงนั่นคือจุดอันตราย
เหมือนทางนักท่องเที่ยวเนี่ยห้ามลงไปเล่นน้ำแต่ทีนี้ที่ภูเก็ตล่าสุดค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลงไปเล่นน้ำแล้ว
ปรากฏว่าจมน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คนที่อยู่ชายหาดต้องช่วยชีวิตแล้วก็ลากขึ้นมาบนฝั่ง
เดี๋ยวลองดูนาทีช่วยชีวิตเขาหน่อยค่ะ
เพื่อปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายอเล็กซานเดอร์มาคาลอฟนะคะ
วัย สี่สิบห้า ปี เขาเป็นนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานนะคะคุณผู้ชม
คือปรากฏว่าเหมือนกับเขาลงไปเล่นน้ำที่บริเวณชายหาด
เป็นหาดหน้าโรงแรมนะคะที่เขาพักอาศัยอยู่ซึ่งมันมีการปักธงแดง
ตัวสัญลักษณ์สัญญาณตัวธงแดงเนี่ยคือเหมือนกับห้ามเล่นอยู่แล้วแหละ
ห้ามลงไปตรงนั้นเพราะว่าอาจจะมีคลื่นลมแรงถูกน้ำซัดแล้วก็จมทะเลไปหรือเปล่านะคะ
เป็นหาดในทอนในพื้นที่ตำบลสาคูถลางภูเก็ต
ปรากฏว่าเขาเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่ง ลงไปเล่นน้ำที่บริเวณธงแดงที่ปักไว้อะค่ะโดยไม่เชื่อฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่
สุดท้ายก็จมน้ำอะค่ะทำให้คนที่อยู่บริเวณจุดนั้นก็รีบลงไปช่วยเหลือลากตัวขึ้นมาบนฝั่ง
ด้วยสภาพที่โอ้โหตอนนั้นคือไม่มีสติแล้วนะคะ
ก่อนจะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่คุณผู้ชมคะ
ท้ายที่สุดไม่สามารถยื้อชีวิตอเล็กซานเดอร์ได้ทัน เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้เห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานทางสถานทูต
เพื่อให้ญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ทั้งนี้มีรายงานว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วนะเอาจริงๆเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
มีนักท่องเที่ยวเป็นชาวคาซักสถานเหมือนกัน
ก็คือนายอาเธอร์เพิ่งเสียชีวิตจากการเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำทะเลตาย
ในพื้นที่ของหาดกะตะของตำบลกะรนภูเก็ตเหมือนกันนะ
ห่างมาไม่กี่วันนะคะพี่คิงสุดท้ายก็คือเกิดเหตุซ้ำอีก
แล้วก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวอย่าฝ่าฝืนคำสั่ง
ถ้าว่าทงแดงก็อย่าลงไปเล่นเลยน้ำทะเล
ไม่งั้นก็ต้องมาเนี่ยครับปั๊มหัวใจผายปอด
ถูกไหมฮะผายปอดเพื่อจะช่วยชีวิตยามฉุกเฉินแบบนี้
แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะโชคดีแล้วก็เกิดปฏิหารดังนั้น